ดาวรุ่งครั้งนี้มีหลายคนนะคะ

เป็นน้องปุ๊กกี้ค่ะ นิพาพรสรุปพล

เพราะเหตุใดน้องคนนี้จะเป็นซุปตา
สำหรับน้องปุ๊กกี้ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เสียงเชียร์ที่ดังกึกกล้องแทบทุกครั้งที่สนามแข่งขันกีฬาตะกร้อ
ในกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกม
มาจากที่น้องปุ๊กกี้นิพาพรสรุปพล
ตัวเสิร์ฟสาววัย สิบแปด ปีทำคะแนนให้กับทีมจังหวัดชลบุรีได้

บวกกับฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดา
ทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับตะก้ออย่างล้นหลาม
ปุ๊กกี้เล่าให้ฟังว่าเธอหัดเล่นตะก้อตั้งแต่อายุเก้าขวบ

และได้ลองเล่นจนหลงไหลในมนต์เสน่ห์
และติดตามการแข่งขันผ่านทางโทรทัศน์
โดยมีสืบศักดิ์ขวัญสืบอดีตนักตะก้อจอมเสิร์ฟหลังเท้าเป็นไอดอล
เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองขยันฝึกซ้อม
จนปีที่ผ่านมาก้าวมาติดทีมชาติไทยได้เป็นครั้งแรกได้สำเร็จ
ตั้งแต่เด็กคือก็ดูทีวีดูอะไรแถวบ้านผู้ชายเขาก็เล่น

แล้วก็ฝันอยากจะเป็นทีมชาติอยากจะเล่นให้มันเก่ง
ความฝันของปุ๊กกี้ในอนาคตคือต้องการติดทีมชาติไทยในรายการสำคัญสำคัญที่ตัวเองยังไม่ได้รับโอกาส
และเป้าหมายที่อยากจะเป็นเหมือนสืบศักดิ์ผันสืบไอดอลของเธอ
คือการเป็นนักตะก้อเสิร์ฟหญิงที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้
ก็ต้องขยันซ้อมมีระเบียบวินัย
แล้วก็ตั้งใจซ้อม แล้วก็ฟังคำสั่งของโค้ช
ก็คิดว่าน่าจะได้ขยันตั้งใจ
ติดแมทใหญ่ให้มันได้
นับจากนี้ต้องติดตามนิพาพรสรุปผลนักตะกร้อสาวคนนี้ให้ดี
เพราะเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้
ชื่อของเธอจะกลายมาเป็นซุปตาวงการตะกร้อไทยได้ไม่ยาก
ก็ฝากถึงแฟนกีฬาตะก้อนะคะ
หรือชาวไทยทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน